ที่เราตกลงกันเราไม่ได้จะร้องเพลงนี้ เราจะร้องเพลง

หมูกระทะโชคชัยศรีนี่แหละค่ะ
งานนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ ขโมงเลย

ค่ะที่นี่เป็นร้านดังญาติทงชัยสี่
แถวบ้านดิฉันของดีนะจ๊ะ เอฟ ซี เขามีหลายคลิปหลายมุมมากจริงๆนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยค่ะระหว่าง
เก็บภาพเนี่ยหน้าร้านเท่านั้นเอง บอกเลยนะคะว่ามื้อเย็นมื้อแรกของลิซ่านี่คือปังมากจริงๆนะคะ คือรอให้น้องทานเสร็จก่อน
ถึงเมืองไทยปุ๊บก็จัดหมูกระทะไปเลยค่ะ
งานนี้นะคะเหล่าบิงเขาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยค่ะ

บอกว่าขนาดลิซ่ายังกินหมูกระทะแล้วเราทำไมจะต้องอดล่ะ
มันจริงที่สุดมันจริงที่สุด ดังนั้นนะคะเย็นนี้พร้อมค่ะอยากกินหมูกระทะ
แล้วต้องบอกว่าหลายคนเฝ้ารอเลยนะคะ ว่าการกลับมาเมืองไทยครั้งนี้นะน้องลิซ่าจะไปที่ไหนบ้างค่ะ และอีกหนึ่งที่นะคะ
หลายคนรอคอยค่ะก็คือบุรีรำบ้านเกิดของน้องนี่แหละค่ะ

บางร้านเขาประกาศให้ทานฟรีกันด้วยนะ
ถูกต้องนะคะหลายร้านบอกว่าถ้าน้องแวะมากินลูกชิ้นยืนกินนะคะ
เลี้ยงไม่อั้นเลยค่ะหนึ่งวันเต็มค่ะ

ทีมงานและแฟนคลับน้องเขาก็เลี้ยงด้วยนะคะ
เป็นการตอบแทนที่น้องเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ
ทำให้กระแสลูกชิ้นยืนกินเนี่ยกระหึ่มทั้งประเทศ

บางร้านบอกนะคะว่าจากมีแค่หนึ่งสาขา

คือลิซ่าเนี่ยคือแบบว่าปังมากจริงนะคะ
บอกว่ามาเลยค่ะเดี๋ยวแม่ป้าจะเลี้ยงเอง
ป้าจะเลี้ยงหนูเอง สารภาพนะว่าช่วงที่น้องพูดถึงไอ้ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเราก็แอบไปหาซื้อมากินเหมือนกันมันน่ากินน่ะ ถูกนะคะ
และความน่ารักของแม่ค้าชาวบุรีรำนะคะก็ถือโอกาสนี้นะคะอวยพรวันเกิดให้น้องด้วย
นะคะน้องเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี่แหละค่ะ ใช่ค่ะแต่อย่างหนึ่งที่น่ารักนะ
บรรดาชาวบลิ้งหรือว่า เอฟ ซี น้องลิซ่าเนี่ยคือเขาไม่ไป ก้าวไก่ความส่วนตัว
น้องอยากทานอะไรก็ให้น้องทานให้เสร็จ
แล้วก็รอนอกร้านเนาะรอเก็บภาพความประทับใจนะคะ
ต้องเข้าใจน้องด้วยอยากมาอยู่กับครอบครัวนะ
น้องน่ารักเอฟซีน้องก็น่ารักด้วยนะคะ